แล้ววันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันแรกในการรณรงค์เรื่องการขับขี่ปลอดภัยด้วย
กับกิจกรรม เจ็ด วันอันตรายที่เราเรียกกันเนี่ยแหละค่ะ

คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเรื่องเกี่ยวกับการเปิดศูนย์
เขาก็พวกคนแวดวงการเมือง
จะไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่

เพราะว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้เปิดมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด
ให้กับคณะบุคคลได้เข้าอวยพร

แล้วก็จะมีผู้นำเหล่าทัพมีรัฐมนตรี
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะมาร่วมอวยพร
เท่าที่ดูเนี่ยนะคะก็มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
มีหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พลเอกชายชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
ขอให้ทุกคนมีความเจริญรุ่งเรือง
มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เป็นหลักให้กับบ้านเมือง
ปีหน้าขออย่าให้วุ่นวายมากนัก
พร้อมทั้งขอให้สื่อมวลชนช่วยกัน
ประคับประคองบ้านเมืองให้ไปตลอดรอดฝั่ง

ผลเอกประวิทย์บอกแบบนี้แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะ
บอกว่าจะยืนเคียงข้างน้องรัก

เดี๋ยวฟังพลเอกประวิทย์หน่อยค่ะ ก็แข็งแรงขึ้นก็มากมากขึ้นจากนั้นก็ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับร่างกาย
นี่ไงก็จะเป็นห่วงสุขภาพพลเอกประวิทย์แหละ

ส่วนนี้ค่ะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัย

แล้วก็กลับภูมิลำเนาของประชาชนช่วงปีใหม่แบบนี้
วันนี้นะคะทางกระทรวงมหาดไทยเปิดศูนย์อำนวยการ
ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

ก็มีการมอบให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
หรือว่าปพประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขับเคลื่อนในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนน
เริ่มกิจกรรมที่เราเรียกว่าเจ็ดวันอันตรายเจ็ดวันอันตราย
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะคุณผู้ชม

เป็นวันที่ประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา

แล้วเขาก็มีหลักมีแนวคิดสามรอ
รอของนายกรัฐมนตรีมีรออะไรบ้าง
รอแรกค่ะคือรอรักตัวเอง
แล้วก็รอที่สองก็คือรักครอบครัว
และรอสุดท้ายคือรักผู้ใช้รถใช้ถนน
ดังนั้นเรื่องสถิติจำนวนตัวเลข
เกิดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตมันก็มีทุกปีแหละ
แต่เราก็อยากให้แต่ละปีมันลดน้อยถอยลงมากที่สุด
ดังนั้นวันนี้นะคะใครที่เริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้ว
ขอให้มีสติขับขี่อย่าดื่ม
แล้วก็ขับขี่ถึงที่หมายปลายทางด้วยความปลอดภัยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเครื่องมืออุปกรณ์
ที่จะช่วยตรวจจับคนเมาตรวจจับความเร็วมันมีเยอะแยะ
แต่สู้เครื่องมือจากใจที่ยึดหลักสามรอไม่ได้นะคะ
ให้คุณผู้ชมเดินทางปลอดภัยด้วยช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ